สภสตึกบุรีรัมย์ เดี๋ยวแล้วไม่งั้นก็ขอเบอร์โทรศัพท์พ่อแม่เขาก็ได้ แม่จ๋าไม่ได้เลย ว่าเป็น สมาชิก

ไกลไหมครับเนี่ยแค่ขี่ไป ครึ่งกิโล ใช่ไปตามถึงเนี่ยสามแยกจอมพระ
มันขึ้นนั่งรถคนมาธนาคารแหละมันขึ้นไปนั่งคือกันแต่ว่ามันคนคนมันไม่เนาะ บ่ครับมันบ่ขับ ไปเพราะว่า มันมันมี อีกเทื่อนึง

มันมันมันมีคนขอการที่เขาแนวออกมา แต่ก่อนมันลงจากรถเล่แล้วก็ตีมัน มันมันก่อน แต่ก่อนบอกแต่ก่อนบอก มือนี้มือมือใด

เหรอจ้ะ เดินวนมานี่แหละเดินวนมา แกก็
มายืนบนรถนี่แหละยืนไป
เดินมาแกก็มอง ไม่เห็นมีคนแกก็ขึ้นไปนั่ง
นี่แล้วก็ปล่อย จ้าแล้ว โอ้นึกว่าเป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ

ก็เดินหน้าแล้วขี่ไปถึงนู่นผ่าไฟแดง
แกออกมาจากนู่นแกว่าเอ้ารถหายไป ใครใครตำรวจตำรวจเดินออกมา เดินออกมา